คู่เพื่อนสีพระนางพอสรันและขวัญอุสามณี
เขามีโอกาสโคจรมาเจอกันในละครเรื่องหนึ่งนะคะ
หนุ่มพอร์ตออกตัวเลยว่าแฮปปี้สุดอะไรสุด
เพราะว่าได้มาเจอกับเพื่อนซีอย่างขวัญอุสามณีนั่นเองนะคะ
ยิ่งได้มาเล่นละครด้วยกันก็ยิ่งทำให้การทำงานมันง่ายขึ้น

ส่วนเรื่องบทเลิฟซีนในละครที่เอะอะเดี๋ยวหอมเดี๋ยวกอดถึงเนื้อถึงตัวกันทั้งเรื่อง
จนมีข่าวลือว่าท่านหลอดหนุ่มข้างกายของสาวขวัญนั้นออกอาการไม่ปลื้ม
พระเอกหนุ่มก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของบทบาทการแสดงก็เท่านั้นเองค่ะ
ผมว่า ก็อย่าไปคิดมากนะฮะอย่าไปคิดมากนะ
ก็ละครก็ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะแล้วก็มันก็เป็นการแสดงนะฮะ
ก็ดูแล้วแฮปปี้ก็โอเคนะฮะแต่อย่าไปคิดอย่าเอาไปคิดมากอะไรอย่างนี้ละกัน
ไม่ได้ถามผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบคือคุณต้องเข้าใจเองนะ
เพราะว่ามันก็เป็นการแสดงการแสดงคือมันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ
ก็ไม่อยากให้คิดมากกันผมก็ปกติเพราะว่าขวัญก็เป็นเพื่อนผม
คุยกันแบบ คือถ้าได้ยินเวลาผมคุยกับขวัญแล้วจะรู้ว่ามันเพื่อนแบบเพื่อนมากๆนะฮะ
ว่ามันเป็นตามบทด้วยบทเขาให้เล่นอย่างนี้ภูมิกับเขาให้เล่นอย่างนี้
เราก็ไม่ได้มีไปเพิ่ม ไอ้ฉากที่มันแบบอะไรอย่างนี้เท่าไหร่
อาจจะมีเพิ่มมุกตลกอย่างนี้เราก็มีฉากอย่างนั้นนะฮะ
นี่ก็เป็นการยืนยันนะคะที่ฉันไม่ค่อยห่วงท่านหลอด
ดิฉันห่วงสาวเกรสหวานใจหนุ่มพอร์ตมากกว่านะคุณ
ซึ่งเรื่องหัวใจของหนุ่มพอร์ตเนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่ายังเลิฟอยู่กับสาวเกรทหวานใจนอกวงการรุ่นน้องอยู่เหมือนเดิม
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวออกมาว่าคู่นี้เนี่ยทะเลาะกันหนักมากถึงขั้นเลิกรากันเลยทีเดียว
งานนี้ใครที่ตามเชียร์คู่นี้อยู่สบายใจหายห่วงได้เลยจ้า
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นมันเล็กๆน้อยๆแหมไปเขียนซะเหมือนทะเลาะกันแรงเลย
มันก็ต้องมีไม่เข้าใจกันบ้างในเรื่องของเวลาอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่ามันพูดไปเลยว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่มีอะไร
ก็ถามสินี่ไงเลยพูดนี่ไงถามสิโอ้โห บอกพี่พอสไปสัมภาษณ์อะไร
พี่ไม่ได้สำเลยเลยครับ แต่เขาไปเขียนเองอย่างนั้นนะ

แต่พอดีอาจจะเป็นประเด็นที่ไปเห็นแล้วคนก็ไปตีความกันอะไรอย่างนี้

ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มีแน่นอนเรื่องนี้ไม่มีแน่นอน
ยังรักกันดีเหมือนเดิมไม่มีเลิกลงเลิกราอะไรกันไม่มี
แต่อาจจะมีทะเลาะกันบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เขารักกัน
คนที่เป็นคู่กันมันก็ต้องมีระหองระแหงกันบ้างเป็นบางช่วงเวลานะ
ใช่แล้วค่ะแต่เชื่อว่าความสัมพันธ์จะอยู่ได้นาน
คู่นี้เวลาเขาเจอปัญหาหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
นี่เป็นแค่ข่าวกรุบกรีบน้ำจิ้มในชีวิตเท่านั้นเองนะคะ